คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ

กรณีที่ทางลูกสาว
ของน้านงเชิญยิ้มน้องบิวเนี่ย
เขาถูกผู้หญิงสติไม่ดีอะค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนที่สติไม่ดีเนี่ยถูกจับไปโรงพยาบาลนะ
แต่ตอนนี้มันมีข่าวอีกแล้วเนี่ย
ว่าเธอออกมาแล้วก็มาก่อเหตุแถวปราจีนบุรีอีกแล้ว
อันนี้เป็นคลิปเก่าที่เกิดขึ้นตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง

อันนี้เกิดเหตุ สามสิบเอ็ด สิงหาคมตรงนี้บริเวณแถวราชเทวี
โดยที่น้องบิวลูกสาวของน้านงเชิญยิ้มเขาก็งงไง

สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดมาเขาบอกว่ามึงเป็นศัตรูกูไง
แล้วดูผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้แรงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะจนคนแถวนั้นมาช่วยเหลือ
แล้วตำรวจก็นำตัวผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล

บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อยาดของผู้หญิงคนนี้ให้มาดูแลต่อไป
ส่วนน้องบิวลูกสาวของน้านงเนี่ยนะคะก็ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
แล้วน้านงเองก็ยังมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าทำไมได้เขาสติไม่ดี

พอมาเจอแบบนี้แต่เขาก็รู้สึกว่าอุ้ย
เห็นลูกโดนเยอะเป็นห่วงลูกเหลือเกิน
ทีนี้พอเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมาประมาณสักเดือนหนึ่งเมื่อวานค่ะมีคนนำภาพผู้หญิงคนเดิมที่เคยก่อเหตุเนี่ยมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็บอกว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้น
มาโผล่อยู่ที่บ้านคลองรังที่อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
วิรกรรมล่าสุดที่เขาทำคือไปขอนั่งดื่มกับกลุ่มผู้ชาย
ที่ร้านเหล้าข้างโรงแรมของคนที่โพสต์นี้นะคะ
หลังจากนั้นขโมยกระเป๋าเงินของผู้ชายที่พักในโรงแรม
แล้ววิ่งไปในห้องน้ำตะโกนเรียกเท่าไหร่
เคาะห้องเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมา

แล้วบอกให้ผู้หญิงที่สติไม่ดีคืนกระเป๋าเงิน
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นปฏิเสธ
ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป พอค้นตัวรีบค้นตัวดูเนี่ยนะคะว่ามีกระเป๋าอยู่หรือเปล่า
จังหวะนั้นเองผู้หญิงสติไม่ดีกระโดดกัดมือเธอไม่ยอมปล่อย
แล้วดูสิคะสภาพเนี่ยรอยโดนกัด
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยนะก็โมโหเตะไปสองครั้ง
ผู้หญิงที่สติไม่ดีก็ล้มหัวแตก
ก็เลยไปแจ้งอาสากู้ภัยให้มาทำแผลให้
หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นหายไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ต่อมาผู้หญิงสติไม่ดีเนี่ยพาตำรวจมาที่โรงแรม
แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยขโมยกระเป๋าเงิน
แต่พอตอนที่คุยกันต่อหน้าตำรวจเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
ตอนนั้นก็สังเกตแล้วว่าเอ๊ะมันดูแปลก
เธอน่าจะไม่ปกติตำรวจก็เลยพาผู้หญิงสติไม่ดีเนี่ยกลับไป

หลังจากนั้นคนโพสต์ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อเตือนชาวบ้าน
ถ้าเกิดตำรวจยังไม่ส่งตัวผู้หญิงที่สติไม่ดีกลับไปรักษาตัว
ก็กลัวไงคะว่าจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคนอื่นอีก
ก็มีการแชร์ภาพแชร์คลิปของผู้หญิงที่สติไม่ดี
แล้วก็เขียนข้อความนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนบ้า
แต่ว่าโชคดีมากไม่มีใครทำอะไรเขาได้
สามารถหนีจากโรงพยาบาลมาเดินอยู่ที่ตลาดได้

ในฐานะที่ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมาย

แต่เราจะปล่อยให้คนบ้าเดินไปทำร้ายคนอื่น

ปล่อยให้คนบ้าไปฆ่าคนดีตายไปก่อน

สังคมยุคปัจจุบันก็โพสต์ยาวเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ก็มีรายงานมาด้วยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
บอกว่าทางโรงพักทางศรีมหาโพธิเนี่ยนะ
กำลังตามอยู่ผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้
จะส่งตัวกลับไปรักษาอาการที่โรงพยาบาล
ส่วนตอนแรกที่ปล่อยตัวไป

เพราะว่าตำรวจเขาก็ไม่รู้ไงว่าผู้หญิงคนนี้ป่วยทางจิต
แล้วก็หนีออกมาจากโรงพยาบาล
คุณผู้ชมดูข่าวของเราอยู่
เผื่อพื้นที่ไหนเจอเบาะแส

ทางไลน์หน้าจอก็ได้จะทางคอมเมนต์ก็ได้
เผื่อจะได้ช่วยกันประสานให้กับตำรวจด้วยนะคะ